คุณผู้ชมคะข่าวนี้ก็โหดค่ะเพราะอะไรแม่เนี่ยทนไม่ไหวลูกชายวัยเจ็ดขวบเนี่ยโดนพ่อเลี้ยง
โดนพ่อเลี้ยงทำร้ายจนน้องน่ะม้ามแตก น้องทำอะไรผิดนี่สภาพน้องนะต้องนอนโรงพยาบาลแล้วก็ดูดเอาเลือดที่มันแตกอะเลือดที่ออกอยู่ข้างในอะดูดออก ครับ
ดูดออกเนี่ยค่ะแล้วเหตุการณ์นี้มันผ่านมาสองเดือนกว่าๆแล้วคดีไม่คืบคนเป็นแม่ก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมาร้องกับ
ไทยรัฐทีวีอยากให้เราเนี่ยเป็นกระบอกเสียงหน่อย ปรากฏว่ามันมีความคืบหน้าเลยค่ะคุณผู้ชม ค่อยๆ ฟังข่าวนี้ไปละกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยผู้เป็นแม่คือนางสาวสุภัตราอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ เป็นชาวสุราษฎร์ร้องกับนักข่าว บอกว่าลูกเนี่ยโดนสามีของเธอ ก็เป็นพ่อเลี้ยงของน้องแหละ ชื่อว่านายแม็กปริวัติอายุ ยี่สิบห้า ปีทำร้ายจนน้องบาดเจ็บอะค่ะ มันเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ สิบแปด กันยาแล้ว จนตอนนี้ค่ะ จะหมดเดือนพฤศจิกาผ่านมา สอง เดือนกว่าแล้วอะค่ะ แจ้งความแจ้งกับตำรวจไปแล้วนะแต่ คดีมันไม่คืบ แล้วเธอก็เล่าให้ฟังว่าเธออยู่กินกับนายแม็กมาประมาณสัก ห้าหก ปีละ แม็กอะเขาครับ
ก็ยอมรับได้นะว่าเธอมีลูกติดมาที่ผ่านมาแม็กก็ช่วยดูแลลูกมีอะไรเวลาที่น้องทำผิดพลาดนะแม็กก็มีสั่งสอนบ้าง ดุด่าว่ากล่าวบ้าง ใช่ค่ะ คือตัวเธอเองอะตัวคุณสุภัตราเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าก็คิดว่าเหมือนกับพ่อสอนลูกดูแลลูกอะนะแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันอ่าฮะคือก่อนหน้านั้นก็เหมือนพ่อเลี้ยงดูแลดีนะ อืมเกิด
ต้องไปสอบกศน วันที่ สิบแปด กันยาก็เลยให้ลูกน่ะอยู่กับนายแม็กซ์อยู่กันสองคนค่ะ ตอนกลับมาถึงบ้านนะอุ๊ยทำไมลูกชายปวดท้องอะปวดท้องมากเลยแล้วนี่ที่เอายามาตั้งให้ดูเพราะอะไรรู้ไหม เธอเนี่ยคิดว่าลูกเป็นโรคกระเพาะก็เอายาลดกรดยาแก้ปวดมาให้ลูกกินกินไปสามวันอาการน้องยังครับ ไม่ดีขึ้นแล้วพอไปตรวจดูเพิ่งรู้ว่ามีเลือดออกในช่องท้องอะค่ะนอนโรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่งหมอเนี่ยดูดเลือดออกดูดเลือดออกแล้ว

รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็มีการสอบสวนเพิ่มเติมตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ